มาแล้วค่ะอุ๊ย บังเอิญเหมือน
รูปปั้นยักษ์นั่งหลับเฝ้าหน้าโบสถ์

จริงที่ข้อมือเขียนนาฬิกาเขียนว่านาฬิกายืมเพื่อน

ยักษ์สองตนนี้เฝ้าหน้าโบสถ์ต้องนั่งหลับแบบนี้ด้วย

นี่ไงนี่ไงเออปุ้ยไม่ได้โกหก

นี่ค่ะคุณผู้ชมแต่แหวนเนี่ยไม่ได้บอกว่ายืมแม่นะ

เอาจริงว่าไปชาวบ้านบอกเหมือนเหมือนใครอะคะคนนั้นแหละนี่ค่ะคุณผู้ชม
ยักษ์สองตนนะคะเป็นรูปปั้นแล้วต้องนั่งหลับแบบนี้
ถ้าชันเข่าแบบนี้ เออมีซ้ายกับขวาของโบสถ์นะคะ
ดูขวาของโบสถ์ก่อนขวาของโบสถ์เนี่ยรูปปั้นยักษ์
อันนี้อันนี้นี่นี่ขวาของโบสถ์สวมใส่หน้ากากอนามัย กับเรือดำน้ำ
ตอนแรกเนี่ยเราก็เอ๊ะนั่นมือถือหรืออะไรอะไปดูใกล้ๆเอามีเรือดำน้ำ
มีทะเบียนด้วยเห็นไหมมีเลขทะเบียนของเรือลำดำน้ำด้วยอะค่ะ
ถือแทนกระบองปกติยักษ์ต้องถือกระบองใช่ไหม เออนั่งหลับปิดตาขนาดนี้ค่ะ ครับ
มาดูด้านซ้ายของโบสถ์หน่อยมาดูด้านซ้ายหน่อย รูปปั้นยักษ์ไม่สวมใส่หน้ากากอนามัย
แต่ ใส่นาฬิกาสองเรือน ไว้ที่ข้อมือขวาพร้อมกับติดป้ายว่ายืมเพื่อน
อืม เออขณะมือซ้ายถือโทรศัพท์นะคะดีโฟกัสเต็มๆเลยยืมเพื่อน
นาฬิกาน้อยไปหน่อยนะ น่าจะมีหลายเรือนมากกว่า นี้นะ ค่ะ นะ
ทีนี้หลายคนก็บอกเอ๊ะมันก็เหมือนนะทั้งหน้าตาทั้งท่าทางทั้งเอ่อ
นาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้เราก็เลยต้องไปพูดคุยกับเจ้าของผลงาน
ชื่อว่าคุณปุณธนชัยม่วงประกายอายุห้าสิบเก้าปีช่างปั้นประจำวัดม่วงที่โคราชนะคะเล่าบอกว่า พระประหลัดไพรวันจิตตคุตโตเป็นเจ้าอาวาสวัดม่วงนะจิตตคุตโตนะคะเป็นเจ้าอาวาสวัดม่วง
ท่านมีแนวคิดให้สร้างรูปปั้นยักษ์นั่งหลับขึ้นมาเมื่อสองเดือนก่อน
เพื่อเป็นกุศโลบายแล้วก็เป็นปริศนธรรมยังไงอะคะท่าน
ท่านบอกว่ารูปปั้นยักษ์ที่อยู่ตามโบสถ์จะเรียกกันว่าทวารบาน
หมายถึงผู้รักษาประตูทางเข้าออกก็เปรียบเสมือนเราทุกคน
หากไม่ตั้งสติให้ดีก็จะเปิดโอกาสให้กิเลสเข้ามาครอบงำได้
ส่วนการที่ยักษ์ถือเรือดำน้ำและสวมนาฬิกาข้อมือ
ก็เพื่อให้มีความร่วมสมัย โดยนำเรื่องราวปัจจุบันสอดแทรกเข้าไปในรูปปั้น
และที่วัดม่วงแห่งนี้ค่ะคุณผู้ชมยังมีซุปเปอร์ฮีโร่ยอดมนุษย์ที่ปราบเหล่าร้าย

หวังดึงดูดให้ชาวบ้านเนี่ยคือเข้ามาทำบุญกันนะคะ

นาฬิกาเยอะมีเรือดำน้ำด้วยนะ
นาฬิกาคอนเซ็ปต์ต้องยืมเพื่อนใช่ต้องหลับด้วยนะคะ